เราพาขึ้นไปที่ขอนแก่นบ้างคุณ
ตรงนี้เขาก็มีการสร้างรถไฟทางคู่ของทางภาครัฐนี่แหละค่ะ
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านได้รับผลกระทบเยอะเหลือเกิน
เดี๋ยวไปดูกันไปไล่เรียงกันว่าผลกระทบนี้มันคืออะไรบ้างนะคะ
เพราะว่ามีการโพสต์ในเฟซบุ๊กค่ะเฟซบุ๊กนี้เลย
ชื่อลงเอยณเมืองพล
สิ่งที่เขาแชร์เนี่ยคุณผู้ชมดูสิครับ
เป็นภาพน้ำท่วมทางลอดรถไฟ
ในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
ดูสินึกถึงข่าวที่มันเกิดขึ้นในกรุงเทพไหม

ทำให้มีนักธุรกิจเสียชีวิตด้วยนะคะ

ที่เมืองพลอีกคนขอนแก่นเขาก็กังวลนะคะ
แล้วก็ระบุในโพสต์บอกว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
สภาพรูลอดทางรถไฟช่วงอำเภอพล
ที่พี่น้องอำเภอพลแวงน้อยแวงใหญ่

พอผู้สื่อข่าวของเราลงตรวจสอบ
ก็พบว่าจุดที่ชาวบ้านได้รับผลกระทบและเดือดร้อน
จุดตรงนี้มันคือจุดตัดที่๒
ที่เป็นอุโมงทางลอดรถไฟ
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่ารูลอด
เพราะว่าเป็นถนนสายเมืองพลแวงใหญ่
แล้วตรงนี้ค่ะถูกเจาะเป็นอุโมงทางลอดเรียบร้อยแล้ว
แต่ตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราไปดูที่เห็นแห้งนั้นน่ะ
เพราะว่าผู้รับเหมาสูบน้ำออกไปหมดแล้วนะคะ

ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเอาไว้บริเวณด้านข้างอุโมงด้วย
อันนี้คือจุดตัดที่สองนะ
มาดูจุดตัดอื่นพาไปดูจุดตัดที่หนึ่งกับจุดตัดที่สามกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
จุดตัดที่หนึ่งหรือว่าถนนสายเมืองพลแวงน้อย
อยู่ด้านทิศใต้ของเขตเทศบาลเมืองพลเนี่ย
จุดตัดนี้ก็มีปัญหาเพราะว่าเป็นจุดที่มีการปิดถนนเดิม
เพื่อจะมาก่อสร้างเกือกม้าสวนทางกันสองเลน
ระยะทางประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร หรือว่ากิโลกว่า
ส่วนจุดตัดที่สามเนี่ยนะคะอยู่ในพื้นที่ชุมชนศรีเมือง
แล้วก็หมู่บ้านชัยประเสริฐตรงนี้พิกัดก็คืออยู่ทางด้านทิศเหนือ
ของเขตเทศบาลเมืองพล ตรงนี้ก็มีการก่อสร้างเกือกม้าเหมือนกัน
ไอ้สองจุดตัดตรงนี้จุดที่หนึ่งกับจุดที่สามเนี่ย
มันมีปัญหาเพราะว่าอะไรเพราะเขาไปปิดทางสัญจรเดิมของชาวบ้าน
แล้วบอกว่าให้ชาวบ้านเลี่ยงไปใช้ทางเลี่ยงใต้เกือกม้าแทน
เราก็เลยมีโอกาสไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่
อย่างนายเริงชัยสิริวิชัยเขาก็บอกกับนักข่าวนะบอกว่า
จริงชาวบ้านไม่ได้คัดค้านการก่อสร้างนะแต่อยากให้แก้ไขหน่อย
เพราะทุกวันนี้ชาวบ้านเดือดร้อนเหลือเกินค่ะ
เนื่องจากว่าพอปิดถนนมาสร้างเกือกม้าหรือว่าอุโมงทางลอดรถไฟแล้วเนี่ย
ทั้งชาวบ้านเอ่ยเด็กเอ่ยคนแก่เอ่ยที่เขาเคยสัญจรไปมาทางเส้นนี้
อ้อมไปไกลอีกเป็นกิโลค่ะแล้วเวลาเกิดอุบัติเหตุ
ว่าจะเป็นไฟไหม้เอ่ยรถดับเพลิงจะเข้ามาในพื้นที่ก็เข้าไม่ได้คุณ
ต้องอ้อมไปไกลเหมือนกันการช่วยเหลือมันก็ทำได้แบบไม่ทันเวลานะคะ

ที่ผ่านไปเมื่อวานเนี่ยครับคือน้ำท่วมครับ เดิมเราเคยไว้ใจครับว่า
เขาจะมีเทคโนโลยีในการจัดการได้แต่ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยมันชัดเจนนะครับ
ว่ามีน้ำท่วม ซึ่งหลายท่านคงก็ทราบข่าวว่าที่กรุงเทพมีการท่วมถึงเสียชีวิตมาแล้ว
เราก็ไม่อยากให้มันเกิดอย่างนั้นขึ้นอีกครับในในพื้นที่ท้องถิ่นเราครับ
อุโมงทางรอดตรงนี้เนี่ย เขาก่อสร้างถ้าจากแบบของเขาเนี่ย
มันก็ไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แต่พอเราร้องเรียนขึ้นไปนะครับ
เราร้องเราชี้ให้เห็นว่าลักษณะการทำงานโครงสร้างของเขาเนี่ย
มันไม่ตอบสนองการ ใช้งานของพื้นที่จริงนะครับ
มันมีการโค้งคดเคี้ยวไปมา เขาถึงทุบฮะแล้วก็แก้ไขครับนี่
นี่คือพิสูจน์แล้วว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยมันไม่ถูกต้องครับ
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคือสื่อก็ไปรุมถามชาวบ้าน
เขาก็บอกผลกระทบที่เขาเจอจริงเพราะเขาเป็นคนในพื้นที่
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าการก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ของรัฐบาลเนี่ย
เส้นทางจิระขอนแก่นนครราชศรีมาเนี่ย
ไม่เคยเลยนะมาสอบถามความต้องการที่แท้จริงของชาวบ้านที่อำเภอพล
แล้วมันก็เลยไม่สอดคล้องกับความต้องการของคนในพื้นที่
อ้าวเขาไม่ทำประชาพิจารณ์ใช่ไหมคะถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวต้องไปถามอีกทีนึงนะเพราะว่าชาวบ้านเองเขาบอกว่ามันเกิดผลกระทบ
ต่อการสัญจรรวมถึงมีน้ำท่วมในเขตเทศบาล
ชาวบ้านก็เลยออกมาเรียกร้องอะค่ะบอกว่าให้เปลี่ยนการสร้างเกือกม้า
การขุดอุโมงต่างมาทำเป็นการยกระดับทางรถไฟให้สูงขึ้นจากพื้นได้ไหม
แล้วขอเถอะชาวบ้านเขาอยากใช้เส้นทางสัญจรในทางเดิม
ส่วนเรื่องของน้ำท่วมทางลอดที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขากังวลไงว่าพอเห็นข่าวในกรุงเทพไปแล้ว
ที่มีคนเสียชีวิตเขาก็เลยกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยขึ้น
แต่ไปเกิดขึ้นที่ขอนแก่นก็เลยอยากที่จะร้องขอให้ทางผู้รับเหมาเนี่ย
เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำออกจากทางลอดติดตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ด้านข้าง
เวลามีน้ำท่วมขังเมื่อไหร่เครื่องสูบน้ำก็จะต้องทำงานได้
ซึ่งอันนี้ชาวบ้านเขาก็ยังไม่แน่ใจนะว่าวิธีการแบบนี้
มันจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่แท้จริงเป็นการแก้ไขปัญหาที่ถาวรจริงหรือเปล่านะคะ
สองสามข่าวแรกเรานำเสนอเรื่องราวของการก่อสร้างสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชน
แต่ว่าพอมันออกมาแล้วมันไม่คุ้มกับภาษีที่เก็บจากประชาชนไป
เพราะสิ่งก่อสร้างเหล่านี้มันอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ